ดูเรื่องของพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงเนี่ยแค่เจ็ดเดือนเท่านั้น
ยังเป็นทารกอยู่เลยปรากฏว่าพ่อเลี้ยงรายนี้เนี่ยโมโห
เพราะว่าลูกเลี้ยงตื่นมาแล้วงอแงค่ะก็เลยจับเด็กโยนลงพื้น
ทีนี้เด็กนิ่งไปนึกว่าสลบจับเด็กไปแช่น้ำอีกอะ
คือหวังจะให้ฟื้นขึ้นมาแต่ปรากฏว่าเด็กเนี่ยตายแล้วนะคะ
นี่เป็นภาพศพของน้องอานัทค่ะเด็กชายวัยแค่เจ็ดเดือน
ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายจนเสียชีวิตเลยญาตินะคะนำศพน้องอานัท
ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลวิหารแดงจังหวัดสระบุรี
พบว่าที่คางมีรอยช้ำกระโหลกศีรษะก็ร้าวอะค่ะ
ต่อมาตำรวจสพวิหารแดงเข้าควบคุมตัวพ่อเลี้ยง
คือนายกวินผู้ซ้อนอายุยี่สิบแปดปีมาสอบสวนที่โรงพัก
นายกวินเนี่ยมีพิรุธหลายอย่างเลยนะคะ
ตอนแรกบอกว่าไม่ได้ฆ่าเด็กเสียชีวิตเอง
แต่พอตำรวจเค้นสอบนานก็เลยรับสารภาพว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนฆ่าลูกเลี้ยงนะคะ
ตำรวจพานายกวินไปชี้จุดที่บ้านพร้อมทั้งยังสารภาพว่า
เขาเนี่ยเพิ่งคบหาอยู่กินกับภรรยาใหม่นี้ได้สี่เดือน
ทีนี้ภรรยามีลูกติดก็คือน้องอานัทวัยเจ็ดเดือนคนนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าภรรยาออกไปทำงานเขาก็เลยนอนอยู่กับน้องอานัทเนี่ยแค่สองคน
ทีนี้พอเขานอนอยู่เด็กร้องเสียงดังด้วยความเป็นธรรมชาติของทารกยังไง
คือตื่นก็ร้องหิวก็ร้องปวดท้องก็ร้องเนี่ยนะคะ
ุดหงิดค่ะแล้วเพิ่งเสพยาบ้าไปด้วย
โมโหอุ้มเด็กขึ้นมาจับโยนทุ่มไปที่พื้นเด็กเลยแน่นิ่งไป
ทีนี้ก็เอาน้ำในขวดมาราดจะให้ฟื้นแต่เด็กไม่ฟื้นค่ะ
เขายังอุ้มเด็กไปจุ่มเด็กลงไปในอ่างน้ำอีกเนี่ยนะคะเด็กก็ไม่ฟื้น
จึงอุ้มมาวางที่เตียงนอนแล้ววิ่งไปบอกน้าข้างบ้านให้ช่วยนำส่งโรงพยาบาลให้
เด็กมันร้องงอครับ เด็กมันร้องงอแล้วช่วงนั้นทำอะไรอยู่
นั้น ก็อุ้มอุ้มเขาอยู่อะ เราช่วยอยู่ช่วย
ช่วยครับตอนนั้นช่วยอยู่ กำลังช่วยเด็กเลยเนาะแล้วเป็นไงเด็ก ก็
นิ่งเลยแล้วก็ตัวอ่อนไปเลยครับ จับตัวอ่อนเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อ
น้ำราดครับน้ำราดตามตัวให้ให้ฟื้นครับ ให้ฟื้นครับ แล้วแล้วฟื้นฟื้นไหม แล้วพอไม่ฟื้นแล้วทำไง
ก็วิ่งไปห้องน้ำครับ ก็จุ่มจุ่มน้ำก็ไม่เปิด
แล้วผมก็วิ่งกลับมาเรียกนะ
ตำรวจนะคะก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาค่ะทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็เสพยาเสพติดก่อนส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
วันนี้เนี่ยทางทีมข่าวเราไปที่มัสยิดดารุนมูฮายิริน หมู่สิบ
ที่ตำบลหนองโรงอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีด้วย ซึ่งนางสาลีพิทักษ์อุปถัมภ์
อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นยายน้องอานัทพร้อมญาติกำลังเตรียมขุดหลุมฝังศพน้องนะคะ
และเตรียมจัดสถานที่ทำพิธีตามศาสนาอิสลาม แม่ของน้องเนี่ยเป็นคนไปรับศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
รังสิตจังหวัดปทุมธานีคาดว่าช่วงเย็นวันนี้ก็จะเดินทางถึง
ทีมข่าวสอบถามนางสาลีผู้เป็นยายค่ะ บอกว่าเสียใจมาก
ไม่อยากจะมองหน้าไม่อยากเห็นหน้านายกวินอีกเลยอยากถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้
คือมันโหดเยี่ยมเกินไปนะเด็กตัวเล็กแค่นี้เองนะคะ
ฟังเสียงของคุณยายหน่อยค่ะ ยายของแฟนเขา โหดเยี่ยมมากเพราะเด็กตัวเล็ก
เด็กแค่เจ็ดเดือนเอง อยากจะบอกมันว่าไงบ้างเนี่ยแม่
ก็อยากจะบอกว่า อยากจะบอกว่าทำไมถึงทำ กับเด็กได้
เด็กตัวเท่านี้ เด็กมีชีวิตจิตใจเหมือนกัน
ก็ให้เขารับกรรมไปที่เขาทำ